ทุกชีวิตมีเรื่องราว สายหยุดที่บางคนเห็นแล้วกลัว
บางคนเห็นแล้วอาจจะขำชีวิตของเธอนะฮะ
ทำไมเธอเป็นแบบนี้ช็อกแม่เสียชีวิต
ถูกพี่เขยข่มขืนพี่เขยไปติดคุกสองปี
ออกมาแล้วดันต้องออกมาอยู่บ้านเดียวกันอีก
เผชิญหน้ากันอีก ตอนนี้พี่สาวกังวล
กลัวว่าพี่เขยเนี่ยนะฮะจะก่อเหตุซ้ำอีก
เขาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือครับ ยืนอยู่ลักษณะนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ ไปใช้ครับ
ยืนอยู่ตรงนี้ นานแล้ว
ฟังแล้วสงสารชีวิตเธอไหม
เธอเป็นคนสวยระดับอำเภอนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่คือแม่สายหยุดนะฮะหรือนางอำพรหนีออกจากบ้าน
ไปอยู่หน้าสพบ้านดุงอุดรธานีครับ
เธอจะทำแบบนี้ไปหยุดอยู่ตรงไหน
หยุดเป็นเวลานานเป็นคนเหม่อลอยนะฮะ
เกือบจะโดนรถชนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุ
หลายครั้งแล้วผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะครับ
ไปถามป้าเล็กป้าเล็กอายุห้าสิบสองปี
เป็นพี่สาวของแม่สายหยุดเนี่ยนะฮะ
เล่าบอกว่า น้องสาวเนี่ยเดิมเป็นคนปกติขอโทษ
สวยระดับอำเภอ แต่เธอช็อกเพราะแม่เสียชีวิตเสีย
ใจมากจนมีอาการทางประสาทเลยรับมาอยู่บ้านเดียวกันนะฮะ
ในหมู่บ้านศรีเมืองตะบนบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงครับ
แต่กลับถูกในก้านบุญห่ออายุสี่สิบเก้าปีสามีของเธอเนี่ย
คนเล่าเนี่ยของป้าเล็กเนี่ยมีศักดิ์เป็นพี่เขยใช่ไหม
มขืนถูกจับติดคุกไปสองปีเพิ่งจะพ้นโทษออกมา
นี่นะฮะเมษายนเนี่ยเพิ่งพ้นออกมาเนี่ย ในก้านก็กลับมาอยู่บ้านหลังนี้อีก
ไล่ไปไหนก็ไม่หนีแถมติดยาบ้าคลั่งด้วย
เธอบอกว่าเป็นห่วงแม่สายหยุดนะเดี๋ยวกลัวในก้าน

เรามากกว่าผัวไหม มันก็ต้องรักมากกว่าเพราะว่า สายเลือด สายเลือดนี่เนาะน้องก็ยังเราก็ยังคิดว่าเขายังเป็นเด็กอยู่นะ จริงๆแล้วอะ เขาเลี้ยงเขามาเนี่ย
กับน้องสาวอีกคนนึงจะทะนุถนอมเขามาก
เพราะว่าเขาเป็นน้องคนเล็กแล้วเขาปัญญาเขาไม่เหมือนคนอื่นไง
แต่เด็กแล้วก็คือจะเป็นสมองเขาไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ผู้ชายมันต้องคิด ต้องคิด อืม มันว่าน้องอะ ไปยั่วมัน อืม เออ
เออข่มขืนน้องเมียจริงอะนะตอนนั้นเมาแล้วเขาก็รับโทษแล้ว
ส่วนสาเหตุที่แม่สายหยุดหนีออกจากบ้านเพราะว่าเขาเนี่ย
ด้วยความโมโหที่แม่สายหยุดเนี่ย เข้าห้องน้ำนาน นานสองชั่วโมงอะ
เขาปวดท้องหนักจะเข้าห้องน้ำแล้วไม่ยอมเปิดสักที
คุณผู้ชมครับล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่จากพมอุดรธานีนะฮะ
ลงพื้นที่ไปหาแม่สายหยุดซึ่งตอนนี้เธอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านดุง
แล้วก็ลงพื้นที่มาสอบถามญาติญาตินะครับว่าจะให้ช่วยเหลืออะไรบ้าง
คือการจะให้แม่สายหยุดไปอยู่ที่อื่นได้เนี่ยญาติญาติต้องยินยอมก่อน